ในนโยบายการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
ตอนนี้ในสภาตัวเองครับ

ที่อาจจะทำให้ทางด้านสวทั้งหมดนะคุณผู้
ครับอาจจะมีการงดออกเสียงให้กับพรรคก้าวไกล
ก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับกันไม่ได้
และถ้าหากพรรคก้าวไกลยอมถอยการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่ง

อย่างพรรคภูมิใจไทยเองก็จะโหวตให้กับพรรคก้าวไกลนะครับ

คือเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่พรรคก้าวไกล

ขณะที่พักเก้าไกลก่อนที่เดินทางเข้ามาที่การประชุมรัฐสภา

ว่าจะสามารถส่งคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล

ความเป็นจริงสถานการณ์ล่าสุดณวันนี้ณเวลานี้เลยนะครับ

จะงดออกเสียงหรือว่ารับหลักการครับ
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้านะคุณผู้ชมครับ
ของที่อาคารสภานะครับ
สสจากพรรคก้าวไกลเดินทางเข้ามาที่อาคารรัฐสภาต่อเนื่อง
ใส่เสื้อผ้าสีส้มสีประจำของพรรคก้าวไกลกันมาอย่างสดใสเลยนะครับ
พร้อมกับบอกว่าวันนี้พิธาลิ้มเจริญรัฐแน่นอน
โดยทางด้านคุณปรมีวัยจงเจริญครับ
สบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล

อยากให้เคารพเสียงของประชาชนอยากวิงวอนไปยังสว.
ว่าให้ทำตามมติเสียงของประชาชน

เพื่อทุกอย่างจะได้เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับ

จากทางด้านพรรคก้าวไกลครับคุณผู้ชมครับ
เดินทางมาถึงที่สภาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเลยนะครับ
นายพิธาบอกว่าวันนี้ก็มีความมั่นใจในตัวเอง
จะพยายามทำให้เต็มที่ให้สมกับความหวัง
พี่น้องประชาชนให้มาแล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจด้วยนะครับ
รวมไปถึงจะแสดงวิสัยทัศน์ที่มีต่อประชาชน

รวมถึงเรื่องความแคลงใจส่วนเรื่องสารรัฐธรรมนูญที่มีการรับเอกสาร
เชื่อว่าวันนี้เวลาในกระบวนการให้สารได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ส่วนเรื่องสารรัฐธรรมนูญนะครับรับคำร้อง
กรณีที่นายพิธาจากพรรคก้าวไกลเสนอร่างกฎหมายแก้ไข
ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองล้มล้างการปกครองหรือไม่
พร้อมให้ยื่นคำชี้แจงข้อเก่าหาภายในสิบห้าวันนะครับ
นายพิธาบอกว่าต้องทำความเข้าใจกันนะครับ
ว่าจะแก้ไขนะครับไม่ใช่ยกเลิก
และเชื่อว่าไม่เป็นปัญหาต่อกระบวนการโหวตรัฐสภาวันนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของเสียงสวขอไม่พูดนะคุณผู้ชมครับ
แต่ให้ติดตามในการประชุมโหวตนายกรัฐมนตรี
มั่นใจว่าวันนี้น่าจะจบครับ
มั่นใจในตัวเองนะครับว่าจะพยายามทำให้เต็มที่
นะครับให้กับสมกับความความหวังแล้วก็กำลังใจที่พี่น้องประชาชนมีให้นะครับ
ถ้าพูดให้ชัดก็คือว่าสารรับเลือกในเรื่องเกี่ยวกับธุรการ
แล้วก็นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับสองเรื่อง
แต่ว่าก็ยังคิดว่าเป็นดุลพินิษฐ์ของสารที่ยังพอมีเวลา
ซึ่งก็คงจะแยกให้ไม่เกี่ยวข้องกันกับการที่เราจะมีกระบวนการของรัฐสภาในวันนี้นะครับ
ประชาชนก็รอมาสองเดือนเต็ม
มีผู้ร้องปมล้มล้างการปกครองนะครับมองจะเป็นโทษถึงยุบพักไหมครับ
ไม่น่านะครับเท่าที่ดูอ่านเร็วในเอกสารแก้ไขเราแก้ไขนะครับ

แล้วก็มีเวลาอีกสิบห้าวันในการชี้แจงก็
ทางทีมกฎหมายแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องก็

มั่นใจว่าจะได้เสียงสวจึงได้เป็นนายกไหมครับ

แต่มั่นใจว่าจะทำได้เต็มที่นะครับ

ที่มีตำรวจแล้วก็การควบคุมดูแลสถานการณ์นั้น

ว่าตำรวจจะดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ในการมาติดตามการโหวตนายกรัฐมนตรี

นายพิธาก็รีบขึ้นไปประชุมร่วมกับสสพรรคก้าวไกล
ในชั้นสี่ของอาคารรัฐสภาฮะ

เดินทางมาถึงที่อาคารสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เดี๋ยวจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันในช่วงสั้นๆครับ

จริงๆก็ก็ไม่สบายอยู่นานแล้วล่ะ
แต่ว่าก็ช่วงนี้อาจจะเครียดด้วยอะไรด้วย
ก็มีอาการค่อนข้างค่อนข้างเยอะ

แล้วก็ก็มีตอนช่วงที่จะมาโหวตเองหรือไม่โหวตอะไรอย่างนี้
แล้วแกก็รู้ว่าคือเบี้ยวเลื่อนคุณหมอมานานแล้ว

ก็เลยเลยลาออกแล้วก็ให้คนอื่นเข้าแทน

กลัวว่าตอนแรกคือกลัวว่าราชกิจจาจะออกมาไม่ทัน

ก็ไม่สบายก็รถพยาบาลรับไปที่โรงพยาบาล คุณผู้ชมครับต้องติดตามการโหวตของนายกรัฐมนตรีวันนี้นะครับสิ่งที่สำคัญ
ก็คือเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองรวมไปถึงคุณผู้ชมครับแน่นอนแล้วครับว่า
ทางด้านสภาเองก็มีการอภิปรายว่า
กรณีที่ทางด้านกรกตมีการส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูล

จะต้องมีการขานชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

รวมไปถึงจะขัดกับจริยธรรมร้ายแรงด้วยนะครับ
ก็เป็นสิ่งที่ทางด้านสวแล้วก็สสเสียงข้างน้อย

น่าจะมีการโหวตได้เนี่ยในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ต้องติดตามกันอย่างยาวตลอดทั้งวันเลยนะครับ

รายงานสดจากที่อาคารรัฐสภาครับ